ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะ

เราไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ให้เพิ่ม

อายุยี่สิบห้าปีที่สระบุรี

แล้วเขาก็ไปที่คลองชลประธาน
เขาสัมผัสได้ว่ามีวิญญาณ
ของหญิงสาวชาวเมียนมาที่ตายทั้งกลม

บอกว่าเหมือนกับท้องแล้วแฟนไม่รับ
จนเนี่ยมาจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในคลอง ครับ
แล้ววิญญาณเหมือนกับเข้าสิงเข้าร่างเธอด้วย
นี่นะคะนี่เป็นภาพที่วิญญาณเข้าร่างเธอ

เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปทำข่าวเนี่ย
เธอก็เนี่ยคลุ้มคลั่งอารวาสแบบนี้
กู้ภัยก็พยายามจะเอาสร้อยพระไปคล้องคอ
เธอก็หวีดร้องสุดเสียง
ช่วยยื้อยุดกันเนี่ยค่ะครับ

แล้วบอกว่าจะไปหาลูกจะไปหาลูก

กลัวว่าเธอจะได้รับอันตรายค่ะ

นี่นะคะที่ริมคลองชลประธาน

โอ้โหก็ต้องช่วยกันให้เธอสงบลงอะ

สงบลงได้ด้วยเสื้อของกู้ภัย
เฉลิมบอกว่าเสื้อของกู้ภัย
เขาก็จะมีการทำพิธีเจิมอะนะคะครับ
ถอดเสื้อเลยเอาเสื้อคลุมหัวเลย
บอกว่าแบบนี้จะหยุดไหมกลัวไหมกลัวไหม

เพราะพอเอาเสื้อของกู้ภัยคลุมหัวปุ๊บ
กรีดร้องอยู่แป๊บนึงแล้วนิ่งไปเลย
นี่นะคะกู้ภัยบอกว่า
ก็ลองดูไม่แน่ใจหรอกว่าจะได้ผลหรือเปล่า
ก็แค่อยากลองดูว่าอยากจะช่วย
สุดท้ายก็สำริดผล
พอได้สติเธอบอกเธอจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
แต่เธอยืนยันว่าเรื่องของการเลี้ยงกุมาร

กุมารจะคอยช่วยเหลือเธอคอยบอกเธอตลอด
ว่าตรงไหนไปได้ไปไม่ได้
ตรงไหนอย่าไปนะอันตราย
เข้ามาแล้ว อย่ามองอย่ามองได้ปะ ได้ มันเห็นเหรอ เห็นเหรอ มันเห็น เออมันเห็น เห็นสภาพที่ศพเขาลอยไปตรงกลางแม่น้ำ ที่พี่ที่เขาดึงพี่ไปเมื่อวาน เออ อ้าว จริงเหรอ ตอนที่พี่บอกว่าให้ช่วยใช่ปะ แต่ว่า คือว่ายน้ำไม่เป็นใช่ปะ ใช่ ใช่
พี่พี่เอาใส่เลยพี่เอา

เอ็มพอเอ็มพอ เอ็มพอ
นี่หลวงปู่พอพอพอหลวงปู่เอง พอพอครับพอพอ ช่วย
พอพอ
พอเอ็ม น้องแต่ต้องคล้องคอเลย

เอาผ้าออกค่ะเอาผ้าออกตอนนี้เอาผ้าออกได้ปะ

ไม่ได้ไม่ได้ เอ็มเอ็ม อะพอแล้วพอแล้วพอ พอ ไปอีกแล้วรอบนึง กลัวไหม เนี่ยกลัวไหมเนี่ย ไม่กลัวมึงหรอก
เจอมาแล้วเนี่ย

นี่นะคะตามนั้นเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และภาพสุดท้ายก็คือหลังจากเกิดอาการ

ว่าจำได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มีวิญญาณของหญิงสาวชาวเมียนมาที่ตายทั้งกลม

เพราะว่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ย

วิญญาณมาเข้าร่างนางสาวเอ็มคนนี้

เราก็เลยให้คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาวเอ็มคนนี้นะคะ
ไม่ได้ออกมาเจอนะคะก็เป็นบ้านเช่าปิดเอาไว้แต่ไม่ได้คล้องกุญแจ
ก็เหมือนมีเสียงคนคุยกันแต่ไม่มีใครออกมาคุยกับทีมข่าว
แต่คุณคารินก็เลยโทรคุยได้คุยแต่คุยผ่านทางโทรศัพท์
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ป่วย เธอเลี้ยงกุมาร
แล้วกุมารจะคอยช่วยเหลือคุ้มครองเธอแล้วเธอก็มีสัมผัสพิเศษ
ทุกวันพระจะเห็นวิญญาณสัมผัสได้กับสิ่งเร้นลับ
สถานที่เกิดเหตุริมน้ำเมื่อวานเธอบอกเธอกลัวมาก
แล้วเธอจะไม่ไปอีกแล้วนี่นะคะ
ไปถึงบ้านได้ยินเสียงคนคุยกันในบ้านแต่ไม่มีใครออกมาคุยด้วย
ก็เลยได้คุยแค่ทางโทรศัพท์แบบนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ ชอบดื่มเหล้าสังสรรค์กับสามี
ครับร้องคาราโอเกะเป็นประจำเลยตอนกลางคืน
คนแถวนี้คิดว่าเหมือนกับเธอไม่ค่อยปกติอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนี่นะคะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า อีกคนนึงนะบอกว่าเออเมื่อวานก็
ที่ผู้หญิงคนนี้ออกไปแถวริมน้ำอะยังเดินซื้อเหล้าขาวมาดื่มอยู่เลย
นี่นะคะก็เลยคิดว่าอาการที่เห็นที่กรีดร้องที่อะไรเมาหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ขอวิจารณ์อะไรนะก็ไม่รู้แหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
วิญญาณเข้าสิงหรือไม่เข้าสิงอะไม่รู้แต่เห็นว่าก่อนที่จะมีอาการอะเขากินเหล้าขาว

แต่ว่ามันก็ มีเรื่องที่ชวนคิดอยู่นิดหน่อยนะเธอบอกว่ามีเรื่องของวิญญาณหญิงสาวชาว เมียนมา
กระโดดน้ำตายตรงนั้นท้องแล้วแฟนไม่ยอมรับ เราก็ถามไปยังตำรวจในพื้นที่
เธอบอกว่าเนี่ยวิญญาณคนนี้เขาบอกว่าเขาตายมาสักสิบปีแล้ว
เนี่ยมากระโดดน้ำหรือจมน้ำตายเป็นคดีตรงนี้
ได้ไปคุยกับเอ็มเนี่ยนะ
อยากจะไปรู้อีกเรื่องหนึ่งว่าเออตกลงแล้วสื่อสารกับกุมารเลี้ยงกุมาร
มีกุมารทองชื่อจุกจริงหรือเปล่าขอไปดูที่บ้านหน่อย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ เราก็อยากไปดูว่าเออจริงหรือไม่จริงยังไง
เนี่ยฮะ คือเอ็มเนี่ยบอกว่าที่สื่อสารกับกุมารได้เนี่ย
มารที่ชื่อจุกที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยครั้งสุดท้ายคือจุกมาบอกว่า
วันพรุ่งนี้นะอาจจะมีคนมาช่วยดูแถวพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุ
ว่ามีสิ่งเล่นลับมีวิญญาณหญิงสาวชาวเมียนมาอยู่ในพื้นที่หรือไม่
จากนั้นจุกก็กลับไปเพราะว่าจุกเนี่ยต้องไปดูแลสามีเก่า
ที่อยู่ที่ประจวบคิริขันแต่ว่าเป็นเรื่องปกติเธอบอก
เพราะว่ากุมารทองที่เธอเลี้ยงไว้เนี่ยจะไปมาสลับกัน
ระหว่างเธอกับสามีเก่าของกุมารทองเวลามีเรื่องไม่ดีอะไรกับใคร
ก็จะคอยมาบอกกล่าวล่วงหน้า เออคือความจริงแล้วเนี่ย
เราก็ไม่ได้บอกอะไรเอ็มนะแต่ความจริงเนี่ยมีบุคคลคนหนึ่ง
ไม่ขอเปิดเผยชื่อแล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะไปไม่ไปอะไรยังไง
เขาบอกกับเราว่าเขาอยากจะมาดูตรงนี้ให้เหมือนกัน
จะไปดูในพื้นที่ว่ามันเคยมีเหตุการณ์กับหญิงสาวชาวเมียนมาแบบนี้ไหม
แล้วเนี่ยคุณควินไปถามเอ็มบอกว่าเนี่ยจุกบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยดูบริเวณพื้นที่
ว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณของหญิงสาวชาวเมียนมาไหม
แต่เราไม่เคยบอกเธอนะ ว่าเดี๋ยวจะมีคนคนนี้เขาจะมาดูเขามีสัมผัสพิเศษอะไรพิเศษอะไร
เราไม่ได้บอกล่วงหน้านะแล้วก็ที่มีบางคนบอกว่า
อาการที่เกิดขึ้นกับเธอเพราะเธอเมาเธอยืนยันว่าไม่ได้เมา
แล้วไม่ได้มีอาการทางจิตด้วยเคยไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว
ไม่มีอาการทางจิตไม่มีโรคประจำตัวไม่ได้ป่วยอะไรด้วย
แล้วก็ย้ำกับคุณควินว่าเธอมีสัมผัสพิเศษจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันไหนตรงกับวันพระ เธอจะสัมผัสหรือว่าเห็นสิ่งเร้นลับเป็นประจำ ก็ถามว่าก็อยากจะบอก กลับมาเมื่อคืนเรามีอาการอะไรผิด ไม่ไม่มีอีกแล้ว อะแล้วแล้วที่บอกว่าเราเราเลี้ยงกุมารไว้อันนี้ที่บ้านเรามีเป็นรูปปั้นหรือเป็นตัวแทนเขาไหมครับ แล้วทุกวันนี้ยังเขายังดูแลเราอยู่ ไม่ค่ะปกติดีหมดทุกอย่างค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี ไม่เป็นตัวแทนเฉยๆค่ะ ก็อยู่
เรื่อยค่ะ ไปเรื่อยๆมาเรื่อย ๆก็พอสื่อสารได้ได้บ้างไม่ได้บ้าง เกิดว่าวันไหนที่เป็นสิ่งที่วันไม่ดี หรือว่าวันดีเขาก็จะมาเตือนเรา สื่อสารกันได้
ก็จะมีวันแบบอย่างเช่นว่าวันนี้มันจะไม่มีแบบ
แบบว่ายังไงบอกว่ามันไม่ดีนะเป็นวันไม่ดีเขาก็จะมาคอยบอกเราว่า
อย่าออกจากบ้านหรือว่าอย่าไปไหนอย่าทำอะไรที่มันเกินเลย

เราเราไม่ได้มีอาการป่วยหรือ ไม่ไม่ไม่
คือปรึกษาหมออะไรเรียบร้อยหมดแล้วตรวจสุขภาพเรียบร้อยหมดแล้ว เมาไหม
ไม่เมาไม่เมาก็ปกติธรรมดาไปเล่นกันธรรมดา
แต่มันก็ยังว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไป ใช่